สามีภรรยาคู่หนึ่งเคยไปที่สุสานป่าช้า
แล้วก็เอ่ยปากว่าเอออยากจะทำพิธีเลี้ยงโต๊ะจีนให้กับผีรายญาติ
แล้วก็ผ่านไปค่ะจนวันหนึ่งฝันว่าผีเนี่ยมาทวงสัญญาค่ะ
เฮ้ย มันเป็นเรื่องจริงค่ะ
สัญญาไว้แล้ว เหมือนพูดออกไปแล้วลืมอะ

ฝันเลยค่ะเข้ามาฝันเข้ามาทำให้เห็นเลยนะคะ
และเนี่ยค่ะก็คือสุสานวัดมาบเตยอำเภอปลวกแดงจังหวัดระยองนะคะ
วันที่สิบแปดที่ผ่านมานี่นะคะ
เหมือนกับว่าที่สุสานแห่งนี้จะไม่เงียบสงัดเหมือนสุสานทั่วไปแล้ว
คึกคักมากกว่าปกติเพราะว่ามีการนำโต๊ะจีนสิบสี่โต๊ะ
มาจัดเรียงเอาไว้บริเวณลานหน้าหลุมฝังศพซึ่งมีทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดหลุม
ในจำนวนนี้ เป็นศพไร้ญาติก็มีด้วยนะ ร้อยแปดหลุม โอ้ออกรอบเพลินเลยนะร้อยแปดหลุม
ปกติสิบแปดหลุมก็เหนื่อย ไม่ใช่หลุมกอล์ฟ เออ
คุณจะไปไหมล่ะหลุมศพเนี่ย อืมเนี่ยแหละคุณไม่ไปไม่ไปกลัว
ว่ากันว่าศพรายญาติที่ยังไม่ได้ประกอบพิธีก็มีอยู่ด้วยกันสิบเจ็ดหลุมนะคะ
เจ้าภาพที่มาตั้งโต๊ะจีนเนี่ยนะคะก็คือนางสาววันวิพาพงปั่น
เล่าให้นักข่าวฟังบอกว่าตัวเธอกับสามีเนี่ยได้ว่าจ้างโต๊ะจีนมาจัดเลี้ยงผีไร้ญาติในสุสานแห่งนี้
เพราะเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อนเธอและสามีรวมถึงญาติญาติเคยมาร่วมพิธีล้างป่าช้าที่นี่
แล้วก็รู้สึกสงสารวิญญาณผีรายญาติที่หาพี่น้องไม่เจอไง
ก็เลยพูดขึ้นมาบอกว่าเอออยากจะจัดเลี้ยงโต๊ะจีนให้กับผีรายญาติเนาะ
แต่ก็ผ่านไปยังไม่ได้ทำเหมือนเป็นการนึกขึ้นมา

หลายปีค่ะจนลืมสนิทไปเลยว่าเคยพูดเคยคิดเรื่องนี้
แต่จู่คืนหนึ่งค่ะสามีฝันเห็นวิญญาณผีไร้ญาติมาบอกว่ายังรอกินอาหารอยู่
ฮะเธอนึกขึ้นได้เลยว่ามีการพูดถึงเรื่องนี้
ก็เลยประสานไปยังมูลนิธิกู้ภัยอำเภอปลวกแดงค่ะ
บอกให้พี่ทางมูลนิธินี่นะช่วยจัดเตรียมสถานที่ให้หน่อย
เดี๋ยวจะจัดเลี้ยงโต๊ะจีนตามที่ตั้งใจเอาไว้
แล้วก็ได้นิมนต์พระสงฆ์มาสวดอภิษฐรรมให้กับศพไร้ญาติด้วยนะคะ แล้วพูด
ตัวของคุณพี่วันวิสาบ้างคุณพี่วันวิสาเนี่ยมีอาชีพขายชุดชั้นในอยู่ที่จังหวัดชนบุรีนะคะ
บอกว่าพอได้ทำพิธีนี้แล้วเนี่ยก็ทำให้รู้สึกสบายใจค่ะ

เอ็มใจไงนะยังไงก็ตามเธอก็ได้
ขออโหสิกรรมรวมถึงอนุโมทนาบุญ
ดวงวิญญาณทุกดวงได้รับบุญกุศลในครั้งนี้

ทำเล่นไปคุณชิสาดูบรรยากาศดูสีของโต๊ะแล้วเนี่ยนะ

มันแบบสีขาวเป็นงานมงคลว่ากันไปอย่างนั้น
มาจัดงานแต่งในสุสานเหรอ?
ไปไหมล่ะ ไปทำพิธีบ้าง ไม่ไปไปเอา อ่าแบบนี้ก็ดี